ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลค่ะ
เป็นภาพตั้งแต่ตอนก่อนที่จะเลือกตั้งช่วงหาเสียงช่วงท้ายใช่ไหมคะ

ที่คนไปกันเยอะแล้วเวทีเป็นวงกลมอย่างนี้

แล้วก็มีข้อความบอกว่าไม่มีผิดหวังมีแต่พลังงาน
เป็นกำลังใจให้เพื่อนสอสอก้าวไกลทำหน้าที่ในสภา
เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามา
ผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับ
เป็นข้อความนะคะแล้วก็รูปวันปราศัยใหญ่ที่อาคารกีฬาเวท
หนึ่ง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงอะค่ะ

มาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อช่วงบ่าย
แล้วก็แชร์ไอจีสตอรี่

คนส่งกำลังใจในไอจีสตอรี่
คุณพิธาก็แชร์ต่อแชร์ต่ออย่างนี้นะคะ

ส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณพิธาก็โพสต์
ข้อความเดียวกันแต่มีข้อความเพิ่มนะคะ
แฮชแท็กกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
อันนี้มีเพิ่มเพิ่มเติมจากที่โพสต์ไว้ในอินสตาแกรม
แล้วก็มีรูปแบบนี้ค่ะเป็นขอบคุณประชาชน
เป็นภาพหลังก้าวไกลชนะเลือกตั้ง

บอกว่าให้หายไว ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางพรรคเพื่อไทย